กลับมาในช่วงนี้เป็นช่วงของเลขคลิกชีวิตนะครับ
แล้วก็อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตอยู่กับเราแล้ว

งิน แล้วคราวนี้เรามาดูกันค่ะ ครับ อืมนั่นสิ

เรื่องของกระเป๋าแฟบ เล็ก ค่ะ
หลักๆนะคะก็จะเป็นเลข สองเจ็ดเจ็ดสอง
แล้วก็ หกเจ็ดเจ็ดหก ครับ
ต้องบอกเลยว่าเลขสอง สอง สองคู่นี้เป็นเลขที่อยู่ในกลุ่มต้องหลีกเลี่ยง

เนื่องจากว่าเป็นเลขที่ทำให้ชีวิตมีปัญหา
แต่เราจะมาพูดกันในแง่มุมของความรักนะคะ
สำหรับ สองเจ็ดเจ็ดสอง ก็ต้องเห็นว่า สอง เป็นตัวแทนของดวงจันทร์ เจ็ด ครับ
ดวงจันทร์นี่คืออะไรอ่อนหวานอ่อนโยนเข้าถึงจิตใจคนเห็นใจผู้คน
นี่จะเป็นเลขของความมุมานะรับผิดชอบ
แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตคนอื่นอยู่ในมือเราที่เราต้องรับผิดชอบอีก

ฟังแล้วดูดี แต่คราวนี้คนคนนี้ถ้าใช้เลขนี้ก็จะรู้สึกว่า
ความลำบากของคนอื่นคือความลำบากของตัวเอง

ระใช่ค่ะทำงานหาเงินมาสละเวลาต่าง
เพื่อจะช่วยเหลือคนนอกบ้าน แล้วคราวนี้คนในบ้านเกิดอะไรขึ้น อืม
อยู่แบบเธอก็ไม่มีเวลาให้ฉันเพราะเธอก็บ้างาน

แล้วเงินทองจุนเจือครอบครัวหรือเปล่าก็เหมือนกับโดนเบียดไปละส่วนหนึ่งนะคะ
ก็เลยเป็นปัญหาคาราคาซังในเรื่องของเงินทอง
คนรักที่อยู่ด้วยกันก็นานไปก็ไม่ไหว
เหมือนเหมือนจะต้องมานั่งอะไรนะกระเบียดกระเสียนเนาะแต่ว่า
แรกเนี่ยก็สีทนได้หลังสีทนไม่ไหวแล้วฮะ

ก็นี่แหละค่ะก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งทำให้เลิกลากันง่ายขึ้นนะคะ
แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งตัวเลขก็คือ หก
เลขนี้เท้าความอยู่แล้วว่าเป็นเลขพลิกคว่ำของชีวิตนะคะ
เนื่องจากว่าเลขหกกับเลขเจ็ดเนี่ย
เป็นดาวที่มีความขัดแย้งกันในตัวอยู่แล้ว
เนื่องจากเลข หก เป็นดาวศุกร์เทพแห่งศิลปะและการบันเทิงนะคะความ
ความสดใสความชื่นชมในกลิ่นเสียงรสที่สวยงาม
และเจ็ดเป็นเลขของความมานะบากบั่นและรับผิดชอบ

ข้างตึงเครียดด้วยมุ่งมั่นจะทำให้ชีวิตดี
พอคู่นี้อยู่ด้วยกันส่งผลให้คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
เหมือนเหมือนกับคนหนึ่งก็คาดหวังความโรแมนติกในความรัก

ใช่ แล้วแถมเอ่อหกเนี่ยก็ยังเป็นเลขของความชอบสิ่งสิ่งของพวกแบรนด์เนม ค่ะ
พออยู่ด้วยกันเกิดอะไรขึ้นล่ะก็นั่นแหละความผิดหวังซึ่งกันและกัน

นะ ใช่ก็เลยเป็นผลเป็นผลหลักๆเลยทำให้อยู่ด้วยกันแล้วคุยกันคนละภาษาเข้าใจกันคนละรูปแบบ
ก็คือเป็นเลขคู่ที่ไม่ควรมีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เป็นเลขต้องห้ามเลยใช่ไหมคะสีแดงเลย
ใช่ค่ะต้องห้ามอยู่แล้วแล้วยังไม่พอยังส่งผลเรื่องความรักทำให้เลิกลากันได้ง่าย
ความรักมันก็มาจากเงินในกระเป๋าเนี่ยนะ ถ้าเลขมันดีมันก็จะส่งเสริมไง แต่ถ้าเลขไม่ดีเลขที่คู่ที่มันแบบว่า ค่ะ
มาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่เรื่องแต่ราวแบบนี้หักล้างกันแบบนี้อย่าไปใช้มันเลยเนาะ
แบบนี้ก็ต้องต้องเปลี่ยน หรือว่า ไม่ควรมี ไม่ไม่ควรมีในเบอร์เลย ถ้าเลือกได้ขึ้นมาก็เปลี่ยน ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านส่งกันมาเยอะมากเลยเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขวันนี้
มาเช็คสถานะการเงินกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคุณชนะมา
เอาล่ะไปดูท่านแรกนะครับที่ไลน์มาพูดคุยกับเราแล้วก็ส่งหมายเลขมาเดี๋ยวผมอ่านชื่อก่อนละกัน
คุณบัณฑิตเมืองมูลนะครับนี่ส่งหมายเลขโทรศัพท์มาด้วยเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางหน้าจอนะฮะ
เป็นเลขตัวท้ายที่เราตัดมาแล้วโดยเฉพาะเดี๋ยวอาจารย์ปอจะดูให้นะครับ
ก็คือ สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สาม หมายเลขโทรศัพท์นี้ดีต่อคุณบัณฑิตไหมฮะ
ตอนนี้เราไม่ได้ดูนะคะว่าอาชีพอะไรเพราะเขาไม่ได้บอกมา
หลักๆเลยคือ สองศูนย์ เป็นเรื่องของการเจ็บป่วย ต้องสังเกตนะคะว่าคุณเป็นภูมิแพ้แล้ว
หอบหืดด้วยนะคะ แล้วก็ ศูนย์แปด เนี่ยคุณจะเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง
รวมถึงเรื่องการเจ็บป่วยในช่องท้อง
ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการใหญ่สามารถใช้ได้
แต่ค่อนข้างจะเกรี้ยวกาดและออกคำสั่งด้วยความเด็ดขาด
เก้า จำได้อาจารย์บอกเป็นเลขเป็นเลขจักรพรรดิเป็นเลขจักรพรรดิเลยเป็นเลขของความยิ่งใหญ่

แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจอย่างนั้นใช้ไปเหมือนกับจะเหนื่อยฟรี

พอฟังอาจารย์ปอวิเคราะห์มาแบบนี้น่าจะต้องเปลี่ยนนะสำหรับคุณบัณฑิต

เพราะว่าอย่างน้อยเรื่องเจ็บ ป่วยเนาะเราก็ทำให้ตัวเองสบายใจขึ้ น ค่ะ ใช่
ถูกต้องแล้วนะคะมีอีกค่ะหนึ่งท่าน
ใช่ค่ะเป็นคุณยุ้ยนะคะธนริดาค่ะ
หมายเลขเจ็ดตัวหลังนะคะก็คือ สามศูนย์ห้าสี่เจ็ดเก้าแปด นะคะ
น่าจะเป็นผู้จัดการนิติที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ค่ะสำหรับท่านนี้นะคะ
เลขเลขคู่เสียก็อยู่ที่ สามสิบ และ ศูนย์ห้า
นี้เราจะรู้เลยว่าคุณจะมีอาการปวดไมเกรน
แน่แล้วปวดไมเกรนปวดเบ้าตามีปัญหาลูกในตานะคะ

จริงศูนย์ห้าถือว่าเป็นเลขที่ดีเป็นเลขของการมีขั้นตอนในการทำงาน
แต่เนื่องจากอย่างที่บอกว่าศูนย์มันอยู่ในเบอร์เมื่อไหร่
มันก็จะไม่ดี มันก็จะไม่ดีมันก็จะมีผลแล้ว
อาจจะทำให้เจ็บป่วยนะคะเป็นพวกเนื้องอกได้
แล้วตามด้วย ห้าสี่ ห้าสี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขไหวพริบปฏิภาณ
เป็นคนที่ฉลาด รู้จักพูดรู้จักจาผู้ใหญ่นับถือ ค่ะ

เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตจริงจังกับคำพูด
แล้วก็หาเงินก้อนโตเก่ง
แต่อันนี้เป็นผู้จัดการนิติบุคคลก็ต้องบอกว่า

อาจจะไม่เหมาะเพราะจะดูดุไปด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง
ก็คือดูแล้วมีทั้งดีและไม่ดีแต่น่าจะต้องเปลี่ยน

อยากให้ดีขึ้นก็ควรจะเปลี่ยน

คราวนี้เราเปลี่ยนจากเบอร์โทรศัพท์มาดูทะเบียนรถบ้างดีไหมคะ
คุณผู้ชมส่งทะเบียนรถมาเยอะเลยนะคะอย่างท่านนี้ก็ส่งมา
เป็นคุณกัญญากรดิตสวรกุลนะคะ

เพราะว่าปกติเราถ้าจะดูลึกขนาดนั้นจริงๆมันต้องมีหมวดหมู่ข้างหน้า อ๋อ

แต่ว่าสำหรับสีตัวนี้เราก็บอกได้แล้วว่าให้แก้อะไรเนาะ
ก็ให้เอาทองคำเปลวปิดที่เปลวนะคะติดที่เลขสาม
ก็จะเหลือ เหลือทะเบียนเป็น เลขสามก็ หนึ่งเก้าเจ็ด
ก็ยังถือว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง
แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนวค่ะ
อาจารย์ค่ะพอเวลาเราเอาทองคำเปลวไปแปะเราต้องมีแบบบทพูดอะไรไหมคะ?
ก็พอเราแปะแล้วเรา ก็มีการไปไหว้ ค่ะ
บอกว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอาจจะ เป็นแม่ย่านางเหมือนแม่ ย่านางรถอา ครับ
เพื่อที่จะบอกว่ารถเราได้เปลี่ยนเป็นทะเบียนนี้แล้วนะ
ค่ะ ประมาณนี้ลองเอาทองคำเปลวไปแปะเลขสามดู
คือ ไปแปะเอาไว้เนี่ยไม่ได้แปะปิดไม่ให้เห็นนะครับใช่ค่ะ

ว่าเบอร์นี้บ่งบอกอะไรในตัวคุณ ก็คือคุณจะเป็นคนที่เก่งอะไรในด้านเดียว อย่างสมมุติ ว่าเลขที่ตามมาคือหนึ่งหก แน่นอนคุณจะเก่งในด้านบัญชีการทำราย ครับ อืม ค่ะ
จ่ายหรือเรื่องเอกสารที่มีความซับซ้อนคุณสามารถเข้าใจและ ละเอียดกับมันค่ะ แล้วก็เรื่องหกสีก็ยังยังดีที่คุณเป็นคนที่เข้าครับ
สี่สิบเนี่ยอย่างที่บอกชอบมีคนเอาความลับมาแอบ gossip ให้คุณฟังมาแอบกระซิบให้คุณฟังแต่คุณไม่ได้อยากรู้เรื่อง
เป็นคนที่น่าคุยด้วยน่าบอกความลับเข้าไป
แต่ถ้ามีถ้าอย่างไรเปลี่ยนเถอะค่ะ เพราะศูนย์เยอะขนาดนี้เนาะ
บางทีเราก็ไม่ต้องการที่จะเก่งด้านเดียวเก่งหลายๆด้านก็ดีกว่า
แนะนำไหมคะว่างานราชการเนี่ยควรมีตัวเลขเกี่ยวกับ เลขอะไรบ้างงาน ราชการ
นะคะก็ควรจะมีเลข หนึ่งเก้า หรือ เก้าหนึ่ง
ถ้าเป็นระดับหัวหน้าแล้วก็เป็น สามสิบห้า
แต่ว่าในเบอร์ก็ต้องเป็นเลขมงคลทั้งหมดด้วยนะคะ
ในเบอร์ก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการประสานงานด้วย
พูดคุยกับคนในองค์กรด้วยอย่างเช่น สอง สี่ สอง หก สี่ หก นะคะ
เอาล่ะถือว่าดีมากเลยเนาะสำหรับใครที่รับอาชีพเป็นข้าราชการนะครับ
ลองเอาเลขพวกนี้ไปปรับใช้กับคุณผู้ชมดูนะครับ
เพื่อจะส่งผลดีกับชีวิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำกันแล้วกัน
เรื่องของการดูเรื่องราวพวกนี้เป็นความเชื่อนะครับ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

ทบทวนกันอีกหน่อยไหมคะสำหรับท่านใดที่อาจจะเพิ่งมาฟังเรื่องราวของเลขศาสตร์
กับอาจารย์ปอชาร์ตที่จะเป็นตัวเลขที่ดีค่ะ อาจารย์อยากจะ ให้พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ อืมค่ะ ใช่ใช่ตอนนี้ก็ถ้าชาร์ตปกติเนี่ยอาจารย์จะ มีชาร์ตอยู่หนึ่งตัวคือเขียวแดงเหลืองนะคะ ค่ะ
ซึ่งชาร์ตตัวนี้สีเขียวเนี่ยจะบ่งบอกถึงเลขกลุ่มที่ใช้งานได้เลยเป็นเลขมงคลทั้งหมด
ก็คือสามารถเลือกใช้หยิบใช้ได้เลย
ใช่ แล้วก็จะมี ชาร์ตสีแดง ค่ะ

นี่ สีแดง เอาล่ะ แนะนำแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมสไลด์หน้าจอมือถือแล้วถ่ายเอาไว้เลย ค่ะ
แล้วพอสีแดงเนี่ยให้หลีกเลี่ยง ถ้าเราเห็นว่ามีในเบอร์โทรศัพท์เราเนี่ยให้สงสัยแล้วว่าเอ๊ะ
มันเป็นสิ่งไม่ดีตามนั้นจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าสีเหลืองนะคะก็คือว่าให้ค่อยคิดว่าเหมาะกับตัวเราหรือเปล่า

ก็คือสีเหลืองเนี่ยคือเลขที่ควรรู้เหตุผล
ก่อนใช้ก่อนที่จะนำไปใช้หยิบไปใช้นะแต่ว่าถ้าปลอดภัยเลยก็คือกลุ่มสีเขียวเลย
ใช่อย่างยกตัวอย่างง่ายสองห้าถ้าผู้ชายใช้ดีแน่
เพราะนารีอุปถัมภ์แต่ถ้าผู้หญิงใช้ผู้หญิงก็ต้องยอมตามใจผู้ชาย

ค่ะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลี่ยงนะ
เลี่ยงสองเจ็ดเจ็ดสองหกเจ็ดเจ็ดหกที่เรากระพริบขึ้นให้เนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันอีกหน่อยละกันนะคะ
สำหรับคนที่ส่งเบอร์โทรศัพท์เข้ามายังพอมีเวลาอยู่บ้าง
คุณพันพิมลค่ะอาชีพค้าขายนะคะ
หมายเลขเจ็ดตัวหลังคือ สอง สาม เก้า แปด เก้า แปด สี่ นะคะ

เบอร์นี้เกือบเกือบดีที่สุดนะคะเกือบดีที่สุด เกือบดี
ใช้คำว่าเกือบดีเพราะว่าเปิดมาด้วยเสน่ห์คนติดตาตึงใจด้วยเลขสองสามนะคะ
แล้วพอสามเก้าเนี่ยเป็นคนที่เก่งชนะคู่แข่งค่อนข้างมีความกระตือรือร้น ทะเยอทะยานด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ
มีโชคเรื่องเรื่องอะไรเรื่องลอตเตอรี่
อ๋อเป็นคนมีโชค อาจจะมีโชคมีลาบ
มีโชคมีลาภเก้าแปดเก้า ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นเลขจักรพรรดิ นะคะ ค่ะ ครับ
แต่ว่าคนนี้ถือว่าวางได้ถูกตำแหน่งคือวางในตำแหน่งที่

ใช่ตรงกลางตำแหน่งที่ไม่ทำให้เกิดเอฟเฟคกับคนที่เราคุยด้วย

ไม่ได้น่ากลัวจนเกินไป
เป็นความสามารถส่วนตัวเป็นความแข็งแกร่งในตัวแล้วกัน
แล้วก็พอเขาปิด แปดสิบสี่ เนี่ยพลาดไปนิดนึงที่บอกนะคะ
ปกติเป็นเลขของความเร็วความไว

ต้องมีกิจกรรมใหม่อยู่ตลอดเวลา

แล้วเลขนี้อาจจะทำให้คุณพลาดเรื่องเอกสาร คุณมักค่ะ ครับ
จะถูกใครแบบยื่นมาเร็วเอาเส้นอย่างนี้
ครับคือฟังโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะดี

พอฟังแบบนี้แล้วแนะนำให้ต้องเปลี่ยนไหม

คือกลางเหมือนกับเรารู้แล้วว่าจุดอ่อนเราอยู่ตรงความเร็ว

เราก็ช้าลงอ่านเอกสารให้มากขึ้น

ที่ตัวเราเองด้วยง่ายที่สุดนะคะคุณพันพิมลต้องส่งมาบอกหน่อยนะว่ามีถูกลอตเตอรี่บ้างหรือเปล่า เพราะอาจารย์บอกว่าหมายเลขนี้คือมีโชคใช่ไหมลาภลอยอะไรอย่าง
ไม่ต้องบอกหรอกมาบอกดีกว่าว่างวดหน้า
คุณลาดทองฮาร์ดแวร์นะ

สอง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ เยอะเลย
อันนี้มาเพียบเลยค่ะ
เปิดตัวมาก็ต้องบอกเลยว่า

ค่ะ ถ้าไม่หนี้สินก็เป็นลักษณะเงินหมุน
เงินเข้าแล้วออกเลยหมุนอยู่นั่นแหละ

แต่ให้สังเกตนะคะ ยิ่งทำยิ่งยิ่งไม่ได้อะไร
ก็มันหมุนออกหมุนออกหมดเลย

แล้วก็เรื่องการงานมักจะถูกหักหลังนะคะ

แต่ว่าข้างหน้าเสียหมดเลย

ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็สามารถติดตาม

วิจารณญาณในการรับชมด้วย

เจอกันแบบนี้ในทุกวันจันทร์ในช่วงเบรกสุดท้าย